ใช่ครับได้รับบาดเจ็บครับก็เย็บไปหกเข็ม

เธอนะฮะซึ่งเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายจิรศักดิ์นะครับแล้วก็ในฐานะเจ้าของบ้านเนี่ยก็โมโหสิก็ไปตักเตือนบอกโอ้โหเอามาสร้างแบบนี้
ไม่บอกไม่กล่าวกันก่อน กลับถูกนายมืดผู้ก่อเหตุเนี่ย การแบ่งที่ดินเลยไหมแบ่งทรัพย์สมบัติแบ่งมรดกกันเลย จะได้ไม่ต้องมี
ปัญหากัน หลังจากนั้นก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกระทบกระทั่งกันบ่อยครั้งนะครับ ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้
นายจีรศักดิ์สามีก็นั่งกินข้าวอยู่กับลูกสาว
แล้วก็เพื่อนรวมอีกสามคน
อยู่ที่ม้าหินอ่อนหน้าบ้านแหละครับ
จู่นายมืดหลานเขย

ตรงเข้ามาตะโกนด่านายจีรศักดิ์
แล้วก็กระโดดขึ้นบนเก้าอี้

สามีซึ่งโดนคร่อมร่างอยู่นะฮะ

ซึ่งนางนัทพัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่า
สามีซึ่งโดนคร่อมล่างอยู่เนี่ย
พยายามที่จะเบี่ยงตัว

และสามีก็ลุกหนีได้ทันจากเก้าอี้มรณะนั้น
วิ่งหนีไปทางศาลพระภูมิหน้าบ้าน
นายมืดนะไม่ลดละความพยายาม
วิ่งตามสามีของเธอไปทัน
แล้วใช้มีดแทงใต้ราวนมด้านซ้ายของสามี

ก่อนที่แม่ของเธอและ

จะเข้ามาห้ามปรามห้ามทับไว้ได้นะครับ

ช่วงแทงอย่างเงี้ยแฟนหนูก็กลิ้ง
แล้วพอลุกได้ก็วิ่งหนีไปตรงนู้น
ก็ไปล้มอยู่ตรงนู้นมันก็กลัวเพื่อนแฟนหนู
ไปทำร้ายมันมันก็รีบผลักออกพอดีพ่อตามันวิ่งมามาล็อกมาจับแฟนหนูบอกพ่อล็อกให้แล้ว แต่หนูก็เลยบอกว่าพี่สำเร็จปล่อย พอ คือแม่หนูก็เลยเป็นลมก็เลยคานสี่ขาไปจับขา
เคยจับขาพ่อพ่อตาเขานะคะ เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้มาทำไมมาห้ามเฉย

ขณะที่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงของนายจีรศักดิ์
บาดเจ็บตะโกนเสียงดังนะครับ
แล้วก็ คงท้าทายกับนายมืดอยู่ว่าตัวต่อตัวไหม
แล้วก็ดูถูกเหยียดหยามภรรยาตนเอง
ซึ่งเป็นแม่ยายของนายมืดด้วยถ้อยคำที่หยาบคายนะครับ
บอกให้ทุกคนในบ้านใจเย็น
เพราะเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันบานปลายไปหมดแล้ว

แต่อยู่นะครับนายมืดลูกเขยเนี่ย
ก็ถือมีดเดินออกไป แล้วก็ไล่แทงกัน
จนทำให้นายจีรศักดิ์บาดเจ็บนะฮะ
ทั้งนี้หลังเกิดเหตุนายมืดผู้ก่อเหตุ
ก็พาภรรยากับลูกสาวหลบหนีไป

เพราะว่าภรรยาของนายมืดเพิ่งจะคลอดลูกสาวออกมาเอง

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบปากคำ
ดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะครับ